ณวินาทีนี้นะฮะเป็นที่ชัดเจนว่าเศรษฐกิจประเทศไม่ดี
แล้วก็อาจจะไม่ดีต่อไปถ้าทำไม่ถูกต้องนะครับ
เพราะฉะนั้นพรรคจึงเห็นว่าเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
เราเห็นว่าเศรษฐกิจฐานรากเป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าจะลดน้ำก็ต้องลดกันที่รากแก้วละนี่ข้อหนึ่งนะครับ
ข้อสองก็คือว่ายังไงเราก็ต้องพึ่งส่งออก การพึ่งการส่งออก
ได้เงินเร็วที่สุดกระจายมากที่สุดก็เรื่องของการท่องเที่ยว นะครับ
ในเรื่องของการท่องเที่ยว ภาคใต้ดีที่สุดสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับ
พูดกันมายาวแล้วไม่เสร็จสักทีนะครับถนนเลียบฝั่งทะเล ทั้งสองด้านนะครับ
เราก็ไม่ให้ท่วมนะครับแล้วก็เขื่อนกันคลื่นทั้งหลายแหล่นะครับ
ในเรื่องของพืชผลการเกษตรเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ เศรษฐกิจรากหญ้านะครับ
เนื่องจากแย่มาพอสมควรนะฮะยังไงก็ต้อง พักหนี้ เพิ่มเงินทุนนะครับ
สร้างเกษตรกรพันธุ์ใหม่ขึ้นมา ขายตรงโดยเราจะมุ่งพืช ห้าหก ตัวนะครับ

ทางใต้ ซึ่งประเดี๋ยวคงจะมีการพูดกันในรายละเอียดนะครับ
นโยบายเฉพาะในเรื่องของพืชเกษตร

อึดอัดมานานขอขอบ่นอีกนะครับ
สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องสามจังหวัดภาคใต้
เรามุ่งนะครับในเรื่องของการอยู่กันอย่างสันติ
การยอมรับในอัตลักษณ์นะครับ การร่วมกันบริ

มีส่วนร่วมในการบริหารระดับท้องถิ่น
เราคิดว่าความรุนแรงเนี่ยมันไม่ได้แก้อะไรนะครับ
การปราบประชาชนไม่ได้อะไรครับ